ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี ห้าหก ตลอด

ก็ให้บริการแก่ประชาชนจำนวนมาก
สะดวกสบายเรียกรถผ่านแอป

เพราะว่าทุกข้อมูลถูกบันทึกไว้ในแอป

มีการออกแคมเปญเพิ่มรอยยิ้ม

ทีนี้จะได้มีรอยยิ้มทั้งผู้ขับขี่

ติดตามรายงานจากคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
แท็กซี่หลากสีจอดเรียงกันอยู่นี้

ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น

ทำให้ไม่ต้องแย่งรับผู้โดยสารกับคันอื่น
เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดเราเป็นแท็กซี่ทั่วไป
เราไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
เราก็จะเดาไปเรื่อยใช้เสี่ยงทายไปเรื่อยตลอดครับ
พอมีแอปพลิเคชันแล้วเราจะรู้เห็นรายได้ด้วยครับ
เราใช้แอปพลิเคชันแล้วเราก็จะรู้สึกปลอดภัย
แล้วก็ผู้โดยสารก็รู้สึกปลอดภัยด้วยครับ
นอกจากนี้ยังทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
จากเดิมที่ขับแต่แท็กซี่มีรายได้ไม่แน่นอน
ทำให้มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท

ตั้งแต่ก่อนเรียกใช้งานเพราะรู้ประวัติคนขับ
ทั่วโลกเขาก็ใช้เรื่องราวของอินเทอร์เน็ต
หรือเรื่องราวของไอทีหรือแอปพลิเคชันต่าง
เข้ามามาช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตมากอยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ออปชั่นในทางเลือกสำหรับคน

เราระบุสถานที่ที่เราจะไปปั๊บ

หรือแล้วแต่ว่าแท็กซี่อยู่บริเวณนั้นหรือเปล่าเนี่ย

คุณสามารถแชร์ location ของคุณไปให้เขาได้เลย

ผมว่ามันเหมาะกับคนยุคนี้จริงนะครับ
ปัจจุบันมีผู้ใช้งาน หนึ่งพัน ล้านเที่ยวในเอเชีย
ส่วนในประเทศไทยมีผู้ขับขี่หลายหมื่นคน
และเติบโตขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบต่อปี
ปัจจัยที่มีรายได้เฉลี่ยมากกว่าค่าจ้างแรงงาน

ล่าสุดประเทศไทยออกแคมเปญเพิ่มรอยยิ้ม
โดยมีเป้าหมายเพิ่มผู้ใช้บริการและพาร์ทเนอร์เพิ่มขึ้น
จากเดิมอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบห้า ของคู่แข่ง
คนจีนจะเข้ามาเมืองไทย แปดจุดเก้า ล้านคนต่อปี
ตัวเลขพวกนี้ผมคิดว่า เราเป็นบริการ
เป็นทางเลือกที่จะสามารถที่จะยกระดับ
ไม่ใช่แค่คนไทยแต่ว่า นักท่องเที่ยวและที่สุด

เพราะว่าการคมนาคม โดยการใช้แท็กซี่ที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ย
เหมือนกับเป็นหลอดเลือดของเศรษฐกิจ
ปัจจุบันแกรปให้บริการใน เจ็ด ประเทศได้แก่
สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์
มาเลเซีย เวียดนาม พม่า และไทย
ในประเทศไทย Grab ให้บริการครอบคลุมร้อยละ
ของประชากรในประเทศไทย
โดยพื้นที่ที่ให้บริการมากที่สุด ห้า อันดับแรกคือ
กรุงเทพ พัทยา ภูเก็ต เชียงใหม่ และเชียงราย กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน